ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ระทึกที่มีคนร้ายบุกไปจี้ธนาคารกรุงเทพค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีตอนนี้ก็เลยเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เงินของธนาคารกรุงเทพได้เงินไปกว่าสี่แสนบาท
และมั่นใจว่านี่เป็นมืออาชีพ มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีค่ะ
ถนนรอบเมืองเขตเทศบาลนครอุดรธานี
บันทึกภาพเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเดี่ยวควงปืนจี้ชิงเงินสดกว่า สี่แสนบาทและหลบหนีไป
ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ให้ตำรวจใช้แกะรอยคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
คนร้ายนั้นเป็นชายสวมหมวกกันน็อกสีดำเต็มใบปิดบังใบหน้า
สวมเสื้อเชิดลายสก๊อตสีดำแดงกางเกงยีน
ถุงมือสีดำสะพายกระเป๋าสีดำและรองเท้าผ้าใบสีดำ
สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
คนร้ายได้เดินเข้าไปแล้วก็ใช้ปืนสั้นจี้ศีรษะนายประจักษ์ทิพย์วัจนาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นรอปภของธนาคารขณะที่รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านหน้าประตูด้านนอกนะคะ
ส่วนภายในธนาคารตอนนั้นมีพนักงานกำลังให้บริการลูกค้าอยู่สี่คน
จากนั้นคนร้ายก็ใช้ด้ามปืนทุบหลังรปภและใช้ปืนกราดใส่พนักงานและลูกค้า
ก่อนจะสั่งให้ทุกคนหมอบลงโดยกล่าวด้วยสำเนียงอีสาน
เมื่อทุกคนทำตามคำสั่งคนร้ายก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์หมายเลขหนึ่งถึง
เปิดลิ้นชักกวาดเงินใส่กระเป๋าสะพาย
ก่อนจะเข้าไปรื้อลิ้นชักเคาน์เตอร์หมายเลขสี่และหมายเลขห้า
ซึ่งเป็นช่องแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ กวาดเงินใส่กระเป๋าเพิ่ม
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของเพื่อนร่วมแก๊งที่ติดเครื่องรออยู่ด้านนอกค่ะ เข้ามาถึงหน้าธนาคารปุ๊บมันลากปืนออกมามันลากปืนมาช่วงประมาณคนที่ยืนอยู่นั่นนะครับ ครับ มันวิ่งเข้าใส่ผมเลย วิ่งมามันก็ดึงปืนมันก็บอก หมอบลงหมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลงทีแรกผมก็ยังไม่หมอบ ครับ มันก็เลยพยายามบังคับ ครับ แล้วก็มา

บอกว่าหลังจากที่คนร้ายบุกชิงเงินแล้ววิ่งไปซ้อนท้ายเพื่อนร่วมแก๊งหลบหนีไป
เนี่ยนะคะภาพนี้ค่ะคนร้ายอีกคนเป็นชายสวมเสื้อเชิดแขนยาวสีเหลือง
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีดำสวมหมวกกันน็อกสีดำเหมือนกันนะคะเป็นแบบเต็มใบ
ขี่รถหลบหนีไปทางถนนรอบเมืองสี่แยกหนองสำโรง
พันตำรวจโทชานรงค์มากพิสุทธิ์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
มั่นใจว่าคนร้ายเป็นมืออาชีพเคยมาดูลาดเหลาก่อน
ลงมืออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็เตรียมการครั้งนี้มาเป็นอย่างดีค่ะ
สังเกตได้จากการแต่งกายและการใช้ปืนมีความชำนาญ เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว เหมือนผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี
ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาที สี่สิบ วินาทีก็สามารถกวาดทรัพย์สินไปได้กว่า สี่แสน บาท
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป